มาดูเรื่องเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลกันหน่อย

เรื่องของการกระตุ้นสำหรับเงินช่วยเหลือผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐ
อันนี้มีสามมาตรการแบ่งแยกให้ดูก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการสนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีด้วยเช่นกันค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ใครที่ถือสวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเงินออกมาแล้วแหละ
มาตรการแรกคือพยุงการบริโภคของผู้มีบัตร
มาตรการที่สองคือเงินผู้สูงอายุ
อันนี้ไปกดพร้อมกัน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว
คือสนับสนุนทั้งการเที่ยวเมืองหลักและเมืองรอง
เราไปดูเมืองหลักหนึ่งในเมืองหลักของภาคอีสานเลย
คือขอนแก่นเขาเตรียมรองรับมาตรการนี้อย่างไรนะคะ
ทีมข่าวเราไปคุยกับนายธนัดโคสะวิสุทธิ์
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของขอนแก่น
คุณธนัทบอกว่าผู้ประกอบการในขอนแก่นตอนนี้เตรียมแล้ว
หลังจากเห็นมาตรการของรัฐเตรียมออกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันไปเลย
เพื่อให้บริการแก่ลูกค้าที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ
ชิมช็อปใช้วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทของรัฐบาล
สิ่งที่เตรียมเนี่ยทั้งเรื่องของราคาห้องพักจะต้องเป็นพิเศษ
เชื่อมโยงการให้บริการของกลุ่มผู้ประกอบการ
และเส้นทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างมากนะคะ
เอามาดูขั้นตอนกันหน่อยนะคะใครที่จะเตรียมไปเที่ยว
แล้วโอ้โหรัฐแจกเงินเพิ่ม หนึ่งพัน บาทแบบนี้ทำอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะ
มาตรการวงเงินหนึ่งหมื่นล้านบาทอันนี้เป็นมาตรการรวมนะ
อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สิบ ล้านแรก สิบ ล้านคนแรกต้องลงทะเบียนนะคะ
ย้ำต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

หลายคนถามว่าฉันไปไหนก็ได้เหรอ
แล้วเธอจะรู้ได้ไงว่าฉันใช้เงินที่ไหน

เพราะฉะนั้นตอนนี้ศึกษาเลย

แต่ต้องไม่ซ้ำกับจังหวัดที่ระบุในบัตรประชาชนของเรา

ไม่ใช่อยู่กรุงเทพจะไปเที่ยวกรุงเทพไม่ได้

ต้องลงทะเบียนที่จังหวัดอื่น

ช่วงแรกเปิดให้ลงทะเบียนสูงสุดหนึ่งล้านคนต่อวัน
เริ่มวันแรกเลย ยี่สิบสาม กันยายนนี้
ไปจนถึงวันสุดท้ายค่ะสิบห้าพฤศจิกายนนี้
หรือจนกว่าจะครบสิบล้านคน
อายุสิบแปดปีขึ้นไปเตรียมพร้อมเลยนะคะ
ผู้ที่ลงทะเบียนหลังจากลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เงินใช้ยังไงมาทางธนาคารไหม
เป็นอย่างไรบอกแบบนี้นะคะ
การใช้เงินคนที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะคะ
จะต้องเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ไม่ใช่ให้เราถือเงินสด

มันจะอยู่ที่ช่องหนึ่งของแอปพลิเคชันจะปรากฏวงเงิน หนึ่งพัน บาททันที
เงิน หนึ่งพัน บาทนี่แหละเวลาไปเที่ยวเอาไปซื้อสินค้า
ได้เงินแล้ว ใช่ใช่มันจะมีอยู่นะ ข้อจำกัดมันจะมีอยู่นะ
ดังนั้นเริ่มท่องเที่ยวได้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายนปีนี้นะคะ
ส่วนผู้ประกอบการเขาก็ร่วมได้เหมือนกันร่วมได้เหมือนกันนะคะสำหรับการที่จะรับเงินจากมาตรการนี้
ใครที่อยากร่วมนะคะโรงแรมร้านอาหารต่างลงทะเบียนกับกรมบัญชีกลางก่อนนะ
แล้วก็ไปติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินเป๋าตังกับถุงเงินคนละอย่างกันนะ
คนใช้นี่คือเป่าตังแต่ผู้ประกอบการเนี่ยถุงเงิน
ถุงเงินนี้เอาไว้รับเงินจากแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ
อันนี้เป็นการอธิบายเบื้องต้นให้คุณผู้ชมนะแต่ว่ารอนะ
อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปลงทะเบียนวันแรก ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ
ขั้นตอนนะคะทีนี้พอไปถึงสถานที่แล้วเนี่ย
ก็ต้องหาถุงเงินอีกว่าที่ไหนที่จะ
เขามีใช้บริการอยู่ตรงนั้นนะครับ
มาดูอีกหนึ่งมาตรการเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
โดยรวมแบบนี้ก่อนมีสามมาตรการช่วงนี้นะ

พยุงการบริโภคของผู้มีบัตรคนจน ห้าร้อย บาท

และสามช่วยเหลือการเลี้ยงดูบุตรสามร้อยบาท
ทั้งสามมาตรการนี้ให้เดือนกันยายนและสิงหาคม
เดือนละจำนวนที่บอกไปเนี่ยนะคะอ่า
การรับเงินช่วยเหลือตามมาตรการบรรเทาค่าครองชีพ
เป็นระยะเวลาสองเดือนสิงหาคมกับกันยายน
วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ
กรมบัญชีกลางโอนเงินมาตรการพยุงการบริโภค
ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ในส่วนของผู้สูงอายุที่ถือบัตรนะคะห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
อกจากนี้นะคะ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา

แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน

โดยมีผู้ที่ได้รับบัตรไปกดเงินต่อเนื่องนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่โคราชค่ะ
ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์เดินทางมากดเงินเองเลยนะ
ภายในเขตเทศบาลนครนครนครราชศรีมาคึกคัก
เอาเงินไปใช้จ่ายซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคในครอบครัวนะคะ
สำหรับเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุและการช่วยเหลือการเลี้ยงดูบุตร
มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด สี่ล้านแปดแสนแปดหมื่น คน
วงเงินนะคะที่รัฐบาลต้องใช้ค่ะ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
กรมบัญชีกลางจะโอนเงินรอบที่สองพร้อมกันเก้ากันยายน
ก็คือเก้าเดือนหน้านี้อีกนะคะ
ก็เป็นมาตรการที่ออกมานะครับยังไงก็ใช้เงินอย่างประหยัดด้วย
แต่บางครอบครัวนะเงินห้าร้อยอยู่ได้เป็นเดือนนะ

มันซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแบบจุนเจอครอบครัวได้นะครับ